ในพื้นที่จังหวัดระยองครับเกิดเหตุการณ์สยดสยองครับ
เพราะว่ามีหนุ่มโรงงานคนหนึ่งพบว่าถูกแทงคอจนตายนะฮะ
แล้วศพเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ที่บริเวณบ่อตกปลา
ชาวบ้านเองก็แตกตื่นตกใจเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่มาก่อน ค่ะ
ล่าสุดได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยก่อเหตุฆ่าโหดแล้วนะครับ
นี่คือจุดที่ไปเจอร่างคนตกใจกันหมดเลย
เป็นเหมือนกับคูน้ำใกล้กันกับบ่อปลาเขาขุดพื้นที่เอาไว้ให้กับคนมาตกปลาเนี่ยนะฮะ
เย็นสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ตำรวจสภนิคมพัฒนาไปตรวจสอบครับ
หลังจากรับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ตรงนี้ พบร่างนายวรากรอายุ สามสิบเอ็ด ครับ
พื้นที่บ่อปลาเนี่ยจริงแล้วสระที่เขาขุดเนี่ย
กว้างประมาณสักสามพื้นที่นะฮะประมาณสามไร่เลยนะครับ
อยู่ในอำเภอนิคมพัฒนาของจังหวัดระยอง
แล้วก็ด้านข้างสระก็จะมีสวนยางก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดแบบนี้ครับ
ศพนายวรากรเนี่ยสภาพคือนอนคว่ำหน้าสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มเหมือนกับช่างโรงงานสักแห่งหนึ่งอะ
มีบาดแผลถูกแทงที่คอด้วยครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
แล้วก็เจอคราบเลือดด้วยแห้งแล้วนะครับ
สันนิษฐานว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า ชั่วโมง
ส่งร่างไปชนะสูตรต่ออย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลตำรวจ
คนที่ไปเจอศพคนแรกคือนายเจริญโชคอายุ
เขาบอกว่ามาเช่าที่ตรงนี้ทำบ่อตกปลา
แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนที่จะมาเจอร่างเนี่ยช่วงเย็น สิบเจ็ด
คืนสิบหกกุมภาครับตัวเขาเองและแฟนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงแปลกที่ปกติไม่ค่อยจะได้ยิน
นั่นคือเสียงของมอเตอร์ไซค์ครับ น่าจะมากกว่าสองคันนะ
เขากะนะฮะกะว่าน่าจะมากกว่าสองคัน
วนไปเวียนมาบริเวณจุดที่ไปเจอศพนั่นแหละครับ
อยู่ประมาณห้านาทีได้ยินเสียงอยู่แบบนั้น
แล้วก็พากันขี่ออกไปตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจ
คิดว่าคงเป็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถเล่นกันตรงนั้น
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดช่วงบ่าย
เดินไปริมบ่อตกปลาเตรียมจะไปยิงนก
จุดที่ไปเจอศพ มองไปมองมาเพ่งดูดีๆอ้าว
เป็นคนนอนคว่ำหน้าอยู่ครับ
เป็นคูน้ำข้างกับบ่อตกปลา
โอ้โห คือใจร่วงไปอยู่ตะตุ่มเลยอะ
เขาตายแล้วก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านฮะ
บอกให้แฟนแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทันทีครับ

แล้วก็มาเมื่อเช้าไม่ได้เดินมา
พอเดินมาตอนเที่ยงก็เจอสภาพนี้ อืม

เกิดเหตุเขาเห็นแล้วเขาก็ร้องไห้กันเลยครับคุณผู้ชมคุณ
มิ้นฮะแล้วบอกว่าเมื่อวันที่สิบหกกุมภาเนี่ยเขายังไปค่ะ
ทำงานปกตินะจนกระทั่งเลิกงานแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยกลับมา
บ้าน หลังจากนั้นเขาบอกว่าได้ยินประโยคนึง เดี๋ยวไปเคลียร์
ปัญหาชีวิต นี่เป็นประโยคสุดท้ายที่ทุกคนก็เอะใจและหลัง
จากนั้นก็ไม่คิดว่าจะมาเจอสภาพ ตายกลายเป็นศพอยู่แบบนี้
ค่ะ อืม เอ๊ะเคลียร์ปัญหาชีวิตอะไร อันนี้เป็นเบาะแสที่ต้องตามสืบต่อครับ
คุณชิวภูริพัฒน์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งครับ
ก็คือบริเวณบ่อปลาเป็นบ่อขนาดใหญ่เลยครับก็ขุดเตรียมเอาไว้ให้คนมาตกปลากันนะฮะ
แล้วไปสังเกตเห็นคราบเลือดผู้ตายและร่องรอยต้นไม้ที่มันหัก
ไหลครูดไปกับร่างผู้ตายด้วยอันนี้ที่นักข่าวเราสังเกตเห็นนะครับ
บริเวณจุดเกิดเหตุที่พบศพ คนดูแลบ่อตกปลาบอกว่า

ได้ยินเสียงแปลกๆปกติไม่เคยมี คือเสียงมอเตอร์ไซค์อะ
อันนี้เสียงเหมือนกับคนที่เขามาขุดดินทำบ่อปลาเล่าเลยตรงกัน
คนที่มาขุดกับคนที่ดูแลเล่าตรงกันนะครับ
คือเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เคยได้ยินวนอยู่แบบนี้ หลายรอบ
แล้วป้าข้างบ้านก็บอกว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่จุดที่โยนศพเนี่ย
จนกระทั่งมีคนเนี่ยเขาเดินมาเจอร่าง

คนที่ดูแลบ่อตกปลาบอกว่าเขาไม่คุ้นแล้วก็ไม่เคยเห็นผู้ตายมาก่อนด้วยนะครับ
เล่ามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคุณมิ้นเราสรุปไทม์ไลน์เบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะฮะ
กุมภาผู้ตายยังไปทำงานปกติเลิกงานตอนเย็นกลับมาที่บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ปัญหาชีวิตถูกไหมฮะ
ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนวนเวียนอยู่แบบนั้น
จนกระทั่งบ่ายสิบเจ็ดมีคนไปเพื่อจะไปยิงนกแล้วไปเจอร่างนอนคว่ำหน้าอยู่
แสดงว่าช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตแล้วถูกเอาร่างมาไว้ตรงนี้
น่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวคืน สิบหกถึงสิบเจ็ด หรือไม่อย่างไร
ตามสืบกันต่อเรื่องนี้ครับเพราะว่าตำรวจภูทรจังหวัดระยองตรวจสอบไล่เช็ควงจรปิด
ของบ้านที่ผู้ตายพักอาศัยนะฮะจะเป็นหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์สีดำมาจอดไว้ที่หน้าหมู่บ้าน
แล้วมีเก๋งสีแดงขับมารับออกไปครับนี่คือบริเวณหน้าหมู่บ้านนะครับ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายที่มาจอดเอาไว้ตรงจุดเนี้ย อันนี้ตำรวจก็

จังหวะที่ผู้ตายขึ้นรถนั้นเนี่ยภาพเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นชัด
วงจรปิดนี้ไม่ได้เห็นวินาทีตอนที่เปิดประตูแล้วเดินขึ้นรถ
แต่ก็มีข้อมูลยืนยันได้ชัดเจนว่าเก๋งคันแดงนี้มารับผู้ตายไป

ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านเหมือนเดิม
ก็คือคันเมื่อกี้นี้ที่เราให้เห็นกันไป
คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ตาย
ตัดภาพไปที่บ้านผู้ตายไปเจออะไรครับ
มีรองเท้าวางอยู่เนี่ยครับวางทิ้งอยู่หน้าบ้านอะ
และประตูข้างในบ้านถูกปิดล็อก รองเท้าแบบนี้ครับ

เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นผู้ตายครั้งสุดท้าย
เช้าวันที่สิบหกกุมภาใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงาน

ปกติผู้ตายจะอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว
แล้วไม่ค่อยได้ออกมายุ่งเกี่ยวหรือว่าสูงสิงอะไรกับใครครับ
เห็นเมื่อสองวันก่อนหรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเห็นพี่เขาออกไปทำงานตอนเช้า จ้ะ สองวันก่อนก็น่าจะเป็นวันที่สิบหก อืม ตอนนั้นเราเห็นเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ปกตินี่เหรอ อ่า ปกติค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ปกติแล้วก็ใส่
เราก็ออกไปหนูว่ายังจะเรียกเพื่อนมาดูอยู่เลยว่า

บางทีเขาก็ออกกำลังกายนั่ง เดินนู่นนี่นั่นอะ ไม่เห็นแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เพราะปกติว่าเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยเหมือนกัน หลังสิบหกมาเราเจออีกไหม ไม่เห็นแล้ว
วันนี้ครับกลุ่มเพื่อนผู้ตายเดินทางไปพบตำรวจที่โรงพักนิคมพัฒนาในพื้นที่ระยองนะครับ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าผู้ตายเป็นช่างเทคนิคของโรงงาน

แล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครด้วย
ชีวิตของเขามีภาระต้องรับผิดชอบ

แล้วก็พ่อกับแม่อยู่ที่ลำปาง
ดังนั้นถ้าหากว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเองเป็นไปแทบไม่ได้
เพราะมีภาระต้องดูแลรับผิดชอบอยู่

กุมภาผู้ตายสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดบอกกับเพื่อนบอกว่า
จะไปเคลียร์ปัญหาชีวิตครับ

แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าปัญหาชีวิตนั้นคือปัญหาอะไร

รู้อีกทีก็กลายเป็นศพแล้วครับ

นี่คือคำยืนยันจากเพื่อนของผู้ตายนะครับ

ตำรวจติดตามตัวผู้ต้องสงสัย

น่าจะเป็นมือฆ่าได้แล้วฮะ ในคมพร้อมกับแฟนสาวครับ ค่ะ อ้าว
แต่ว่าตัวของฝ่ายหญิงจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบและขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นข้อมูลในคมนี้น่าสนใจมาก ค่ะ
เป็นบุคคลตกสำรวจที่ไม่ปรากฏชื่อและนามสกุลในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ครับ อืม
อ้าว แล้วทำไมไปจับเขาล่ะ รถสีแดงจำได้ไหมครับ นั่นสิ
คันที่มารับผู้ตายออกไปจากหน้าหมู่บ้าน อ่า
ยึดรถสีแดงคันดังกล่าวครับ อยู่ที่บ้านของนายคม
พื้นที่บ้านฉางก็เอามาตรวจสอบด้วย ตำรวจครับ ค่ะ
พาตัวไปชี้จุดต่างๆและควบคุมมาสอบต่อที่โรงพัก
ระหว่างนี้นายนิคมเนี่ยนะฮะไม่ได้มีท่าทีหวาดวิตก
ผิดกันกับแฟนสาวของเขาแฟนสาวเนี่ยเห็นว่ามีร้องห่มร้องไห้ด้วยครับ
ระหว่างที่สอบปากคำ ไม่รู้ว่ากดดันหรือเสียใจหรือใด ค่ะ
ๆ ปมเหตุการฆ่าโหดในครั้งนี้คาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวและความหึงหวงครับ อืม
คราวนี้ไล่ไทม์ไลน์แบบนี้ข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มา
บ่ายวันที่ สิบหก กุมภาครับ คนก่อเหตุพร้อมกับแฟนและผู้ตายนัดมาเจอกันหน้าหมู่บ้านของผู้ตาย
ก่อนที่เก๋งสีแดงจะไปรับ นี่นะฮะ แล้วก็ขึ้นรถเก๋งออกไปด้วยกัน ค่ะ
ลองดูภาพวงจรปิดรถเก่งอีกสักครั้งก็ได้ครับ ผู้ตายจอดรถไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จอดเสร็จแล้วรอแล้วรถเก๋งมารับหลังจากนั้นรถเก๋งขับเคลื่อนผ่านออกไป
วันที่ สิบหก กุมภาช่วงบ่ายคล้อยเย็น ข้อมูลก็จะตรงกัน
เพื่อนข้างบ้านเห็นครั้งสุดท้ายคือตอนเช้าเพื่อนร่วมงานเห็นก็คือหลังจากเลิกงานแล้วก็ไม่เจอหน้าอีกเลย
แล้วก็จะไปข้อมูลตรงกันกับเจ้าของบ่อปลาและคนดูแลที่บอกว่า
ช่วงค่ำวันที่สิบหกเนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วนไปเวียนมา

แสดงว่าหลังจากที่ออกไปแล้วก็ไปเกิดเรื่องร้ายกับเขาใช่หรือไม่
ตัวคนก่อเหตุเห็นว่าเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงและขี้หึงครับ
ก่อนวันเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยทักแชทไปหาแฟนของคนก่อเหตุ
ผู้หญิงที่นั่งร้องไห้กับตำรวจนั่นแหละฮะ
ทำให้ตัวของคนก่อเหตุเนี่ย พอเขารู้ปั๊บ

ไอ้เรื่องเราเนี่ยรักสามคนมันจะไปไม่รอดนะยังไง

หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็เลยทำร้ายร่างกายแล้วชักปืนออกมายิงก่อนจะใช้มีดปาดคอครับ

หลังก่อเหตุแล้วเอาปืนไปทิ้งที่ป่าแห่งหนึ่งและเอาเสื้อผ้าไปเผาทิ้ง
แต่สุดท้ายตำรวจตามไปจับกุมได้ในที่สุดครับ
มันยอมรับสารภาพหรือยัง ยอมรับสารภาพยังยอมรับแล้ว ครับ เชิญขอบคุณมาก ครับจะเอาตัวมา มามามาแล้วเรามากับสืบจังหวัดกับสืบภาคมาคนละคัน ยอมรับแล้ว นี่พี่จะเอาตัวมันมาไหมหรือยังไง นี่พี่จะเอาตัวมันมาไหม อ่านี่คือข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องขยายผลอย่างที่บอกนะฮะ
คุมตัวในคมแล้วก็แฟนสาว
จะมีส่วนร่วมรู้เห็นทั้งสองคนเลยหรือไม่อย่างไรอันนี้ตรวจสอบก่อน
ถ้าหากรู้เห็นด้วยทั้งสองคนและร่วมกันกระทำความผิดด้วย
ใครทำอะไรบ้างอันนี้ต้องตรวจสอบเพิ่ม
หรือในคมทำเพียงคนเดียวทั้งนั้น รอการตรวจสอบอีกครั้ง
ตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการขออำนาจศาลออกหมายจับ
และแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องเกี่ยวกับการตายอันนั้นรอข้อหาก่อน
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืนไว้ได้ก่อนครับ
ในเบื้องต้นนะฮะส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ในตอนนี้จะบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเลย
มันก็ยังไม่ได้มีหมายจับออกมาซะทีเดียว ก็อยู่ใน สถานะคือผู้ต้องสงสัยก่อเหตุและข้อมูลเชิงลึกที่ตำรวจได้มาเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือมีคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปครับอืม ค่ะ